สองมือนี้น้อมประนตด้วยใจภักดิ์ ทรงงานหนักไปทั่วแคว้นแดนสยาม
พระเมตตาเอ่อล้นฟ้าทุกเขตคาม ฤทัยงามอร่ามยิ่งมิ่งขวัญไทย
เมื่อ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ขอน้อมนบถวายพระพรแด่องค์ท่าน
เหล่าทวยราษฎร์แซ่ซ้องก้องกังวาน ตลอดกาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และ บริษัท ซันเดย์ เทเลวิชั่น จำกัด

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

ให้ล้าน ขอต้อนรับคุณหนุ่ยคุณต้าคุณเชเอมคุณอ้ำ

สวัสดีครับ ไม่อยากเรียกชื่อเป็นคนสุดท้ายเลยอะ

เป็นชื่อจริงเลยเหรอครับคุณถุย

เป็นชื่อเล่นชื่อชื่อเล่นเต็มมีไหม ชื่อจริงนะครับ
ชื่อจริงชื่อผมชื่อนายเจน

มาอีกท่านหนึ่งก็ไม่แพ้กัน
ดูจากดูจากรูปการแล้ว

ขออนุญาตยืนแป๊บนึงแล้วกันค่ะ หายใจแป๊บ อะไรนะคะ ทำไมคะ
ดามหลังไว้นานเกิน ดามหลังไว้

มาขึ้นมามีฮาแน่นอนนะฮะ
คู่นี้สิครับนี่เข้าไปเรียกคู่แบบคู่เรียบ
ร้อยเรียบร้อยมาอยู่ใกล้กันนะ

ดิฉันเคยไปว่ายน้ำที่ฟาร์มจราเข้อยู่บ่อย
ใครก็ให้เข้าไปไหว้กันให้ไปดู
คนบ้าที่ไหนจะไปว่ายน้ำในฟาร์มจราเข้
รู้สึกวันนี้ทุกคนสดชื่นกันดีมากเลย
พี่อ้อย คุณอ้อยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้านครับสวัสดี ครับ โอ้โห นางฟ้าของน้อง อืม จ้า นางฟ้าของทุกๆคนนะครับคุณอ้อยนะครับใครที่ ติดตามเชียร์คุณอ้อยนะครับวันนี้

พักกันไปนะครับ ค่ะแล้วมาวันนี้ผ่อนคลายลงบ้างไหมคะพี่อ้อย ผ่อนคลายเนาะรีแลกซ์ ผ่อนคลายขึ้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยอย่าไปเครียดมันมากเอา

ในเพลงที่สอง

แล้วอินโทรมาเลยครับ

แล้ว พอจะทราบไหมครับ
ว่าเป็นเพลงอะไรทราบ

พี่อ้อย หวานเจี๊ยบ

คะยากง่ายหวานเจี๊ยบกระดูกกรอบไหม ยากเหรอฮะ ไม่ได้ร้องเป็นประจำ ยากอยู่นะ ยาก
อยู่เนืองเหรอคะเพลงนี้เป๊กยังเคยร้องเลยเพลงนี้

มันนานเนอะเพลงนานอยู่เพลงนานอยู่ นานอยู่

ว่าก็ไม่ง่ายนักเท่าไหร่

เป็นเพลงผู้หญิงแน่ คุณอ้ำพัชราภาพค่ะ
อ้ำคิดว่าเพลงนี้นะคะก็
ปากจังเลยอะ ฟังแล้วเป็นเพลงที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
มากค่ะถ้าเกิดว่าได้ฝึกฝนร้องบ่อย

เคยร้องไหมคะเพลงนี้ ไม่ค่อยถนัดค่ะ
ถนัดเราถนัด อ๋อว่าวไม่ได้ เออคันเนาะคันคอเนาะ อุ้ยว่าวบ่ค่อยได้ โอ้ยเจ็บเจ็บกกลิ้งกกลิ้ง

สารครับ ก็คุ้นเป็นอย่าง นี่เป็นไงฮะเพลง

ชะเอมนะฮะอันนี้สมุดปาก

ใช่ถิ่นถิ่นของเพลงนี้ ค่ะ

ค่อนข้างดีค่ะคิดว่า

แล้วนานขนาดไหนครับ

สักทีหนึ่ง จะได้ร้องสักที แต่ก็ยังพอ

ต่อเลยตอนนี้นะครับมีอยู่แล้ว ห้าพัน บาท

ถ้าหยุดตอนนี้เลยได้๕๐๐บาท
แต่ถ้าร้องต่อนะครับ

แต่ถ้าเกิดร้องผิดนะครับ

คุณอ้อยจะเล่นหรือ

ตกลงว่า เล่น นะครับ เล่นค่ะ เล่นค่ะ เล่นแน่นอนนะคะ ทีนี้ก็ เป็นฝั่งของตัวช่วย เล่นนะครับ เพื่อที่จะคว้า

คุณอ้อยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สถานการณ์ห่วงโซ่กำลังจะกลับมาอีกแล้ว จะเป็นการฟังเพลงที่เกร็งกล้ามท้องมากที่สุด
มาดูกันเอาใจเชียร์นะครับ
ให้คุณอ้อยผ่านเพลงที่สองนี้ไปให้ได้นะครับ

แล้วไปสู่เพลงที่สามเพลงที่สี่เพลงที่ห้าให้ได้

มีสติดีพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ

ขอแทบคุณพี่อ้อย
ครับ

ผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อ
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย
โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอ้ายเป็นคนดี
ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว
ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา
บูชา อ้ายเป็นพ่อพระในใจ
เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา
ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายาใจ
ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอายปูทางไว้
จับมือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อ้ายคือปริญญาใจน้องจึงยิ้มได้ วันนี้

เนิบโยกตามกันแหมเพลินเลย
น้องจีจะบอกเลยว่าการรับเห็นในครั้งนี้ เป็นการรับฝันที่พาเถิดมา เลิก
ครับเสียงคล้ายมากเลยเสียงคล้ายพี่นา
หลับตานี่นึกว่ามาร้องเองเลย
แม่เป็นไงครับร้องเสร็จไปแล้ว
เรื่องของความโล่งใจผ่อนคลาย ก็โอเค
นะฮะ สองพันห้าก็โอเค ไม่เอาสิ
ค่ะ โนโน สองพันห้าไม่ได้

ห้าหกหมื่น โนโนสองพันห้าได้อิดบล็อก

ใจไหมครับร้องไป มั่นใจ มั่นใจค่ะ หนูก็มั่นใจ เป๊กเองมั่นใจมีใครมั่นใจเหมือนเรา ข้างล่างข้างล่าง
ขอดูมือคนมั่นใจหน่อย เฮ้ยมั่นใจกันหมดเลยอะ ก็คิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทาง
บ้านนี่ก็คงจะมั่นใจไปด้วยนะ
ก็เอาเป็นแรงเชียร์นะฮะอยากให้ได้กันเยอะ
เยอะทุกคนเลยว่าทุกคนที่มา
เนี่ยมีเรื่องกันทั้งนั้นทำนู่นทำนี่

ทั้งนั้นเลยร้อนทั้งนั้น ร้อนนะฮะขอให้ได้นะครับ
ก็มาดูการตัดสินกันนะครับสำหรับเพลงที่
สอง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณอ้อยร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ เต้นไหมคะ
เพลงที่สองนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
คุณอ้อย ร้อง
คุณอ้อย
ร้องได้ให้ล้าน